ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยที่ปราจีนบุรีครับที่มีกู้ภัยไปช่วยเหลือคนขี่จักรยานยนต์แล้วก็รถล้มนะ ไม่รู้ว่าคุยกันไปอีท่าไหนถึงขั้นแบบโอ้โหต่อยกันชุลมุนเลยนะฮะวันนี้เราไปตามให้นะครับว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรเพราะว่ามีคนหนึ่งเขาเป็นผู้พิการที่เป็นใบ้เขา บอกเขาพยายามเข้าไปช่วย ค่ะ ค่ะ
ห้ามเนี่ยสุดท้ายโดนด้วยนะฮะ
โดนด้วยจนน่วมเลยฮะ
จากท่านลบล้มหัวตือกันหรือหัวพี่
โอ้เล่นลุมกันแบบนี้เลยเหรอ
จอดพ่อรถล้มโอ้โหตีกันโอ้โหพี่ อุ้ยพี่โดนลุมเลือดออกเลยอะ เป็นไรบ้างไหมอะอุ้ย
นี่ฮะจากมีคนจักรยานยนต์ล้ม
กู้ภัยมาช่วยกลายเป็นต่อยกันแบบชุลมุนวุ่นวายเลยนี่
โอ้โหชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
หน้าวัดโป่งไผ่ที่ตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปลาจีนบุรี
มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้ชายเสื้อขาวฮะ
ชื่อนายสุภาชัยพงจีนอายุสี่สิบแปดปี
เขาขี่จักรยานยนต์มาแล้วมาชนกำแพงวัดแล้วก็ล้มลง
อีท่าไหน ต่อยกันเลยนะฮะ
แล้วชายเสื้อน้ำเงินเนี่ยเขาพิการ
เป็นใบ้เขาพยายามมาช่วยห้ามห้ามยังไงก็ไม่รู้
ฮะโดนด้วยฮะ ถูกชกจนแบบปากแตกแบบเจ็บน่วมไปหมด
คือคนที่เป็นใบ้เนี่ยเข้าไปห้ามนะฮะเขาชื่อนายไพโรธท่าหินอายุสี่สิบหกปี
นี่ฮะคนนี้ฮะไม่ใช่แค่ปากแตกนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปตามดูความคืบหน้าทางอาการของเขาเนี่ย
ตาซ้ายนี่เลือดคั่งนะปากแตกเย็บแปดเข็ม
ร่างกายนี่ฟกช้ำน่วมไปหมด
ญาติพาไปแจ้งความที่สภศรีมหาโพธิเอาไปแล้ว อืม
คือคนที่ก่อเหตุตำรวจบอกว่ารู้ตัวละสามคนนะครับ
มีนายกิติศักดิ์ปัญญาอายุสามสิบเอ็ดเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย

เพราะว่าช่วงที่ชาวบ้านเขาพยายามเข้าไปห้ามไปแยกอะไรพวกนี้
ก็ถูกทำร้ายเหมือนกันโดนเหมือนกันนะครับ
มีนายกัมพลแสงเนธอายุสามสิบหกเป็นช่างไฟฟ้าในพื้นที่
อีกคนนึงชื่อแดงนะยังไม่ทราบนามสกุลนะครับ

ตำรวจแจ้งสามคนนี้แล้วว่ายังไงให้มาพบพนักงานสอบสวนด้วย

มันมีการทำร้ายกันเกิดขึ้นว่าเออใครทำใครก่อนอะไรยังไงนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับน้องสาวของนายไพโรธนะฮะ
ผู้ชายที่จะเข้าไปห้ามเสื้อน้ำเงินที่โดนไปด้วย
เธอบอกว่าพี่ชายของเธอตอนนี้ตานี่พล่ามวยหมด
ไม่เห็นนะครับเพราะว่าเลือดคั่งทางเบ้าตาซ้ายนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับมึนงงเวียนหัวนะ
อาเจียนเป็นเลือดด้วยนะครับเพราะว่าถูกทำร้ายเนี่ยรุนแรงเหลือเกิน
เธอบอกว่าหลังจากที่ทีมข่าวของเราไปตามเรื่องนี้
แล้วนำเสนอข่าวออกไปนะครับ มีคนติดต่อมานะ
ลักษณะจะขอพบแต่ก็พูดจารักษณะประมาณว่า
จะไม่รับผิดชอบแล้วก็ไม่แสดงความขอโทษอะไรทั้งสิ้น
แต่เธอขอยืนยันว่าคนที่ทำร้ายพี่ชายเธอเป็นอาสากู้ภัยจริง
เธอบอกมีคนยืนยันได้ ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้
ยังไม่มีการติดต่อมาขอสอบปากคำอะไร
จากฝั่งพี่ชายของเธอที่เป็นคนเจ็บนะฮะเธอบอก
แจ้งความไว้ครั้งแรกตำรวจระบุให้แค่สามคน แต่ว่าในคลิปมันมันมีมากกว่านั้นนะคะ ครับ ค่ะ แล้วช่วงเกิดเหตุมีใครเห็นบ้างฮะ ช่วงเกิดเหตุมีใครเห็นไหม มีเยอะเลย เขาพร้อมเป็นพยานเราไหม ว่าไงนะฮะ คะ มีเห็นค่ะมีเห็นเยอะเลยค่ะ ค่ะ พร้อมค่ะ เบื้องต้นตำรวจยังไม่เคย
ติดต่อเข้ามาค่ะ ยังไม่มาเลยเหรอ ยังเลยค่ะ ไหนตำรวจบอกว่านัดคุยกันวันจันทร์
ไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยค่ะ กระทำแล้วค่ะ
ก็อยากให้แบบสำนึกอะค่ะให้ยอมรับให้ยอมรับว่ามันมันกระทำจริงค่ะ
ไม่ใช่ว่าโบ้ยไม่ใช่ว่า แถค่ะแถไปเรื่องอื่นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากให้แบบสำนึกจริงด้วยความจริงใจอะค่ะ
คือชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ในส่วนของนายไพโรธหนุ่มใบ้นี่เขาเป็นคนนิสัยดีช่วยงานวัดช่วยงานชาวบ้านมาตลอดนะฮะ
เขาก็ไม่เชื่อหรอกว่านายไพโรธเนี่ยจะไปหาเรื่องก่อนจนถูกทำร้าย
ส่วนจักรยานยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุล้มลงแล้วก็ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดเหตุอะไรยังไงขึ้นนะ
เอาเป็นว่าเราก็พยายามติดต่อไปทางทีมอาสากู้ภัยนะฮะ
เพื่อจะได้ฟังข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งว่าเออตกลงแล้วเนี่ยตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ถึงมีการลุมกันแบบชุลมุนวุ่นวายไปหมดแต่ว่าก็ยังไม่ได้รับข้อมูลอะไรออกมานะฮะ
ถ้าทางกู้ภัยทางฝั่งนี้เนี่ยอยากจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็บอกทีมข่าวของเราได้นะครับ
จากเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันกลายเป็นทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะนะคะ ครับ